เป็นการกักตัวโคโรนา ที่คุ้มค่ามากเลย Beautiful สวยงามมาก พอผ่านมาตมที่เกาหลีอะค่ะเขามีการแบบตรวจวัดไข้อะไรก่อนขึ้นเครื่องอ๋อไม่ได้ไม่ได้มีการตรวจ
ใช่ไหมคะแล้วพอมาที่ไทยล่ะคะมีการตรวจไหม ที่ไทยไม่ตรวจนะตรวจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ยังคงอยู่ที่โรคที่เรากลัวกันที่สุดตอนนี้นะคะ

หรือว่าเรากลัวการจัดการโรคกันแน่นะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเพราะว่ามันมีประเด็นที่มันขยายตัวมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคือว่ามันจะกลายเป็นความขัดแย้งกันเอง
ระหว่างเราเราค่ะคุณผู้ชมก็คือว่า
วิธีการจัดการของรัฐได้ออกมาครอบคลุมในทุกมิติของปัญหาแล้วหรือเปล่า
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนนอกเหนือจากการระบาดของโรคที่ว่านี้นะคะ
คือณตอนนี้ที่คน กลัวแล้วก็วิภาควิจารณ์กันมากที่สุด
ก็คือในกรณีของคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้แล้วก็กลับมาที่ประเทศไทย
แล้วก็เห็นภาพว่าไม่ได้กักตัวเองสิบสี่วันตามที่รัฐขอความร่วมมือ
แล้วก็จะเห็นห้างร้านต่างเนี่ยนะคะได้ ก็มีการตอบสนองความกังวลนี้ของลูกค้านะคะ
ว่าได้มีการปิดร้านนะคะมีการฉีดพ่นล้างพื้นนะคะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
หลังจากที่รู้ว่ามีลูกค้าที่กลับมาจากต่างประเทศ
กลับมาจากประเทศเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงมาใช้บริการ
คือลักษณะแบบนี้มันมันคือปัญหาซ้ำซ้อนค่ะคุณผู้ชมมันซ้อนเข้าไปอีก

วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการว่าเรามีวิธีอื่น
สมมุติถ้าเกิดรัฐบาลดูรายการอยู่เผื่อว่าเสียงเล็กเรามันจะไปถึงท่านบ้างนะคะ

ท่านแรกคืออธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ปกรัฐหังสสูตรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ส่วนใหญ่ถ้าหมอกับหมอกับทนายหรือหมอกับหมอกฎหมายมาเจอกัน
จะเป็นเรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่องแบบมีมีคดีอะไรก็อ่า

แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่คิดว่าจะให้อาจารย์สองคนมาเจอกันได้เลย
ไม่รู้ดิฉันบอกสิอาจารย์สถานการณ์พามา

มันก็เป็นหมอทั้งคู่หมอความกับหมอหมอจริง
คือไม่แน่ใจควรจะเชื่อข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะคะอาจารย์

หนกรู้สึกว่าบางทีมันไม่ทันบางอย่าง
หรือถ้าตื่นตนกมากเกินไปเอ๊ะเรามากเกินไปไปสร้างปัญหาโดยรวมหรือเปล่า
เอานะตอนนี้นะคะอาจารย์คือณตอนนี้คำถามแรกเลยว่า
ประเมินแบบหมอค่ะเราจะต้องเจอการระบาดที่เพิ่มขึ้นไหม
เมื่อเรารับคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงในการระบาดมากขึ้น
ไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นคนไทยทำงานถูกกฎหมายผิดกฎหมาย
คนไทยที่ไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศหรือนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ
แล้วก็เข้ามาจากประเทศพื้นที่เสี่ยงคือเรียนไม่แบ่งเลยนะคะ
แต่คำถามคือเมื่อรับเยอะขึ้นจากพื้นที่เหล่านั้น
เรากำลังจะเจอการระบาดระลอกที่ใหญ่ขึ้นไหมคะ
คุณจอมขวัญถามเหมือนมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ ค่ะ
เขาไปพื้นที่เสี่ยงมากลับมาเมืองไทย
ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะติดเชื้อและแพร่เชื้อคนอื่นทั้งสิ้นนะครับ
นั้นผมไม่เห็นด้วยที่เราจะกันการติดเชื้อ
เฉพาะจากคนไทยไปคนไทยด้วยกันนะครับ
คนต่างชาติที่ไปประเทศนั้นๆ เข้ามาเมืองไทย
ก็ต้องถูกปฏิบัติด้วยวิธีเดียวกันเดียวกัน มันจะปฏิบัติแบบสองมาตรฐานได้ยังไง เพราะว่าเขาก็แพร่เชื้อได้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีปัญหาแค่เรื่องการสื่อสารหรือมันมีปัญหาที่วิธีปฏิบัติจริงๆนะคะอาจารย์เอาเท่าที่
อาจารย์อาจารย์มองค่ะอาจารย์เป็นหมอด้วยเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าคือ
ตอนนี้วิธีการสื่อสารกำลังจะทำให้เราเข้าใจว่า
เราไปเข้มงวดกับเฉพาะคนไทย

โดยที่ไม่เห็นจะพูดถึงอะไรเท่าไหร่เลยกับนักท่องเที่ยว

คุณจอมขวัญ ผมมีข้อมูลเท่าคุณจอมขวัญเอางี้ดีกว่า
เราอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้เหมือนกันเนาะ
ผมทราบแต่ว่ารัฐบาลไม่ได้แบน
คนที่มาคนต่างชาติที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้นะครับ

ที่อยู่ในเกาหลีใต้ที่ที่อยู่เข้าไปอยู่ในประเทศเขายังผิดกฎหมายนะครับ
เรากลับเข้ามาต้องต้องกักกันโรค สิบสี่ วัน
ที่ผมเห็นด้วยเลยนะ ว่าต้องกักกันทุกคนด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่ากักกันเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดเยอะ
ต้องคิดว่าเอาต้องคิดว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ย
ตอนวันนี้มาระบาดที่จังหวัดหนึ่งกับอีกจังหวัดหนึ่ง
ใครจะทราบครับอีกจังหวัดอื่นมาอาจจะมีการแพร่อยู่แล้วก็
อ่าอ่า ถ้าเกิดสมมติเราไปกักกันเฉพาะคนที่มาจากสองจังหวัดนั้น

แต่ผมเดาว่าเรื่องนี้มันมันค่อนข้างจะซับซ้อน
รัฐบาลอาจจะคิดหลายแง่หลายมุม
เช่นในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

ใช่ครับเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์หลายอย่างด้วยกัน
แต่รัฐบาลในในฐานะที่เป็นผู้กลุ่มนโยบายของรัฐเนี่ย
ต้องตัดสินใจฮะ ว่า จะให้น้ำหนักอะไร

มันยังไม่ถือว่าวิกฤตขนาดที่ว่าต้องเลือกอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งคะ

เอาดิฉันรู้น้อยอะ
พอเรามีความรู้น้อยเราก็ใช้ความรู้สึกเยอะใช่ไหมคะ
ถามอย่างนี้ประชาชนฉันก็กลัวสิคะ
คือไม่ว่าตอนนี้จะวิกฤตแล้วหรือยังนะครับ
แต่ทุกคนเดาได้เลยว่าเดี๋ยวมันต้องวิกฤตแน่ๆ
ถ้าเราโชคดีสุดๆจริงๆซึ่งผมคิดว่าไม่เกิด

ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วมันเป็นไปไม่ได้
คือไกลกว่าเรายังไม่รอดเลย ไม่รอดเลย

ประเทศภูฏานนะครับอยู่ isolate อยู่ไม่อยู่เกี่ยวใคร

ศรีลังกามีเคสแล้วมันเป็นเกาะนะครับ

เนี่ยมีแผ่นดินติดกับเพื่อนบ้านเยอะแยะ
มีเรือมามีเครื่องบินมา
ไม่ได้ป้องกันใครเลยยกเว้นคนไทย
คำถามคือเราจะอยู่กันแบบนี้ต่อไปอีกนานไหม

นะคะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะทางสาธารณสุขเองเนี่ย
คือคุณหมอนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญบอกว่า
ตอนนี้เราระยะสองพูดถึงการระบาดนะคะ
ถ้าพูดระยะสองมันยังไม่ได้ถึงสุดนะคะ

คือจะช้าหรือจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าถ้าดึงเวลาไว้ได้
ตัวกันอีกหน่อยได้ก็ดีเนาะอาจารย์ค่ะแต่ทีนี้คำถามตอนนี้อาจารย์คือคนเนี่ย ใช้ใช้วิธีการตรวจสอบกันเอง

คนนี้มาถ้าออกไปแล้วเกิดการระบาดทำยังไง
อาจารย์จริงวิธีคิดเนี่ยมันควรจะคิดแบบหมอ
หรือควรจะคิดแบบเอากฎหมายจับเอาผิดเลยคะ?

เพราะมันมีกฎหมายการควบคุมโรคติดต่อเขามีนะครับ
จริงเนี่ยถ้าพูดกันตรงนะ

การทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐในช้าไปนิดเนี่ย
คือเราเริ่มประกาศ ตรวจด่านเข้าออกตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมกรา
เพิ่มเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคเนี่ย
ประจำด่านเป็นร้อยจุดเลยนะ
ถ้าออกตอนนั้นมันก็ควรจะประกาศโลกเลยใช่ไหม
คือวันนี้มันมันตั้งแต่โรคซาโรคอะไรมาหลายโรคแล้วเนี่ยนะ

ยิ่งของจีนเขาไปเร็วเมืองเขาล้าง
เรานั่งเฉยมันไม่น่าจะถูก
เพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เขาประกาศเขตโลกเขตทุกเขต นะครับ
ด่านทั่วประเทศเลยเพิ่มเจ้าหน้าที่
แล้วจริงในต่างจังหวัดเราก็มีคณะกรรมการโรคติดต่อ
มีท่านผู้ว่ามีประสุทธิ์มีหลายคนที่ต้องเป็นอยู่
เมื่อประกาศแล้วควบคุมด่านก่อนอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่สองเนี่ยมันควรจะประกาศไอ้โควิดเนี่ยในทีเนี่ยเป็นโรคร้ายแรง
ไม่ใช่ประกาศเอาวันที่ยี่สิบเก้ากุมภา
อาจารย์ เรียนขออนุญาตลองแย้งอาจารย์ปรเมศค่ะ เดือนหนึ่งนะ
แต่ว่าคือถ้ามันเร็วเกินไปนี่บรรยากาศเสียนะคะ
เพราะว่าตอนแรกที่มีคนถามบอกว่าทำไมไม่ทำไมไม่ห้ามนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะจากประเทศจีนนะก็เอ๊ะก็ถ้าเรามีด่าเรากักกันดีอะไรอย่างนี้นะก็ไม่เห็นต้องห้ามเขานะ
คือรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านออกมาให้ ท่านออกมามามาพูดถึงวิธีคิดถึงวิธีคำสั่งของท่านเนี่ยนะคะ คือมันก็ก็พอรับได้นะตอนนั้นนะอาจารย์เพราะตอนนั้นมันยังไม่เยอะเท่าตอนนี้นะคะ
ไม่รู้สิแต่ว่ามานั่งดูแล้วมันน่าจะเร็วกว่านี้ไง
คือ คือต้องสถานการณ์เนี่ยเขารู้แล้วว่าด่านมันจะเข้า
นึกออกไหมนึกภาพออกไหมเฮ้ยมันจะมาแล้ว
ประกาศด่านทั่วประเทศเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปเพิ่มไปตรวจ
แล้วรออีกเดือนหนึ่ง ถึงจะบอกว่า มันเป็นโรคติดต่อร้ายแรง
แล้วรออีกสี่ห้าวันตรงนี้ผมว่าช่วงจังหวะเนี่ยนะ
ไม่ไม่ได้โทษท่านรัฐมนตรีนะแต่ช่วงจังหวะเราเรา
วิธีการคิดของเรามันอาจจะไม่รอบคอบ
คือมองให้ทุกมิติอย่าเป็นม้าลำปางดิ
อะไร เอา หมายถึงว่าคือมองมองตรงอย่างเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ มองแค่นี้มองแค่จีนมันเป็นโอ้นเป็นโน้น เออ ไม่รอบอย่างเงี้ยหรอ
ต้องมองให้รอบทิศว่าโอเคถ้าถ้ามันเริ่มหนัก
เราเราเริ่มรู้ตั้งก่อนวันวาเลนไทน์ด้วยซ้ำไป
เริ่มจากจีนเข้าญี่ปุ่นแล้ว
แล้วประเทศไทยเราประกาศตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมกราตั้ง ด่านด่านด่านตรวจโรค
อาจารย์แต่เพราะว่าเพราะว่าคิดรอบ คิดรอบด้านแล้วก็หลายมิติป่ะคะ
เลยทำให้อาจจะรู้สึกว่าช้าเช่น จากการนักท่องเที่ยวยังไงนี่
นี่รายได้หลักนะคะหรือเฮ้ยแตกตื่นเกินไปบรรยากาศ
เดี๋ยวประชาชนกักตุนอันนั้นเดี๋ยวประชาชนซื้ออันนี้
แบบถ้าห้ามประเทศใดประเทศหนึ่งเข้ามา
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะไปคุยกับเขาอีท่าไหน
เพราะคิดเยอะหรือเปล่าเลยทำให้อาจจะไม่ได้เร็ว อย่าง ใจ และตอนนี้

เราห้ามตอนนู้นกับห้ามตอนนี้มันก็ค่าเท่ากัน

เพียงแต่ว่าโอเคตอนนั้นเราด่านโลก
ด่านด่วนด่านตรวจโรคติดต่อ

เข้มงวดพวกผีน้อยเขาร้องกันอยู่เนี่ย
ตรวจแต่เขาคนมาเครื่องเดียวกันไม่ตรวจ

มันร้อง คือมันมีเสียงมันมีเสียงอ่าเสียง

อาจารย์เดี๋ยวเรียนถามในแง่นี้ว่าในกรณีลักษณะแบบนี้
อาจารย์เคยเห็นการประกาศใช้

ไม่รู้ว่ามีอาญามีแพ่งอะไรไม่ทราบ มี
ประเทศไทยเคยใช้ ไม่ได้เคยใช้

แม้กระทั่งเรื่องสาเรื่องหวัดนกเนี่ย

ไม่รู้สึกสะทกสถานเท่ารอบนี้ใช่ใช่

เห็นไหมจีนประกาศวันเดียวไม่ได้กี่วันเรา

ของอาจารย์ปกรัฐมาเป็นตัวยืนก่อนนะคะ

คืออาจารย์ปกรัฐคุณผู้ชมได้มีการเสนอเอาไว้

เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
คืออาจารย์บอกว่าควรจะจัดสรรค่อยเข้ามาเป็นชุด
ไม่ใช่เข้ามาทีเดียวแบบไม่ได้จัดเตรียมอะไรไว้นะคะ
เข้าใจว่าผมพูดว่าถ้านโยบายของรัฐ
ต้องการเอาคนเหล่านี้กลับมาใช่ไหมฮะ
ถ้าตัดสินใจแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะคือให้เข้ามาเป็นล็อตๆเรียนใช้คำ
เป็นกลุ่มจำนวนที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็พอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยคือรัฐน่ะมีหน้าที่ในการเตรียมสถานที่เพื่อ
เพื่อกักตัวเอาไว้ในการตรวจใช่ไหมคะ

การให้แต่ละคนไปดูแลตัวเอง สิบสี่ วันรัฐขอความร่วมมือ
ข้อสามคือว่าอาจารย์บอกว่า ถ้าทำตามสองข้อนี้
ทยอยให้คนที่ทำงานผิดกฎหมายที่ที่เกาหลีอะค่อยเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ย

ก็ให้คนที่ถูกกฎหมายไม่ได้มีกรณีเรื่องลักลอบเนี่ยนะคะ
เข้ามาก่อนแล้วก็ควรจะมีการยึดพาสปอร์ตเอาไว้นะคะ
คือมีมาตรการลงโทษเหมือนกับแบบให้มันรู้สึกเหมือนกึ่งบังคับอะ

ค่าใช้จ่ายควรให้เจ้าตัวมีส่วนรับผิดชอบ
ไม่ได้แปลว่าทิ้งเขาเลยนะแต่มีส่วนรับผิดชอบ
ฉันว่ามันมีมิติบางมิติอยู่ที่น่าฟังเรื่องนี้นะคะ
และก็ทุกคนเหมือนที่อาจารย์ประเมฆบอก
ทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนไทย

จากลักลอบอยู่ในเมืองเขา
ทุกคนเอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง

ณตอนนี้สิ่งที่เรากังวลที่สุดคือเรื่องการระบาด
แต่วิธีที่เราใช้ในการป้องกันการระบาด
เรา ลืมอะไรบางอย่างไว้ป่ะคะสักครู่ค่ะ

ตอนนี้นะคะก็คือว่าตกลงแล้วคนที่กลับมากักตัวไหมนะคะ
แล้วก็เอาเข้าจริงอย่างที่เราพูดกันนะคะ
เวลาเราบอกว่าควรจะเป็นใครบ้าง

ง่ายคือกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยสิบสี่วัน
ไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำงานผิดกฎหมายที่เกาหลีนะคะ

ต่อให้เป็นคนที่ไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
หรือว่าเป็นคนที่ไปอาศัยอยู่หรือว่าไปเรียนใดก็แล้วแต่
แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่ไปพื้นที่เดียวกันมาเนี่ย

เพราะว่ามันควรจะนับที่ตัวพื้นที่
ไม่ได้นับสถานะของตัวบุคคลใช่ไหมครับ
เพราะเวลาโรคมันจะติดมันไม่เลือกสถานะใช่ไหมคะ
อาจารย์ที่อาจารย์เขียนมาห้าเอ้ยหกเจ็ดข้อที่ว่านี้เนี่ย
ใจความสำคัญมันคือเรื่องอะไรที่อาจารย์มองเห็นปัญหาอยู่คะ
ปัญหาคือตอนนี้เรา เรา ป้องกันการระบาดเนี่ยไม่ไม่ได้ครบถ้วนฮะ

เราห้ามคนของเราไปพื้นที่ที่เสี่ยง

แล้วก็บอกว่าเราล้างมือนู่นนี่นะครับ

แต่ว่าสำหรับคนต่างชาติเนี่ยไม่ได้ป้องกันเลย
คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงไม่ป้องกัน
อันนี้ผมมันแล้วแต่นโยบายรัฐบาลนะครับว่าจะเอายังไง
คำนวณค่าใช้จ่ายให้มารอบคอบว่า
ชีวิตการเจ็บป่วยที่จะสูญเสียไปเนื่องจากการระบาดเนี่ย
มันจะ burden มากน้อยแค่ไหน
สำหรับสำหรับการระบาด

ทุกอย่างสำคัญหมดแต่ต้องเลือกการตัดสินใจว่าต้องเรียงลำดับให้ได้
อาจารย์ค่ะกรณีที่อาจารย์ปกรัฐออกความเห็น

คือว่าจริงแล้วสิบสี่วันที่กักตัวเนี่ยนะคะ
ถ้าเราหมายถึงว่าทุกคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันหมดเนี่ยนะคะ
วันเนี่ยควรเป็นของใครของมันรัฐขอความร่วมมือหรือมันควรจะเป็นรัฐ
รัฐ รัฐต้อง กำกักเลยคือในพรบควบคุมโรคเนี่ย
มีเรื่องของการ ของการกักกักตัวเนี่ยเป็นเรื่องหลัก
แล้วเรื่องเฝ้าติดตามเป็นเรื่องที่สองมันมีอยู่สองสามเรื่อง
เรื่องเฝ้าระวังแล้วก็กักรัฐต้องกักนะไม่ใช่ไปนอนอยู่กับบ้านด้วยตัวเอง
เนี่ยเราพอเราปล่อยเขาไปนอนแล้วเขาก็มาอยู่กับที่
แต่มันจะไม่ไหวเจ้าหน้าที่ไหมคะอาจารย์แบบอู้ต้องหาสถานที่อีกหาคนมาดูแลอีกโอ้
เต็มไปหมด มันไหวไม่ไหวมันก็ต้องไหว
ถ้าเราจำได้ในเดือนธันวาเนี่ย ประเทศจีนเนี่ย
เขาสร้างโรงพยาบาลทันทีเลย เฉพาะเลย ทันทีเลย
แล้วในกฎหมายเองเนี่ยก็จริงมันมีอยู่อีกตัวนะ
ถ้ารัฐทำไม่ไหวมันก็มีตัวแต่ประชาชนไม่รู้ไง
ก็คือหมายความเราประชาสัมพันธ์ไม่พอ
ใครที่เป็นเจ้าของที่สถานประกอบการสถานที่อยู่อาศัย
ถ้ามีเหตุสงสัยต้องแจ้งคนพวกนี้
แจ้งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทราบว่าน่าสงสัยที่จะเป็น

สถานที่อย่างห้างสรรพสินค้าร้านอาหารอพาร์ตอะไรอย่างนี้เหรอ?
ใช่ทุกอันเลยแม้แต่เจ้าเจ้าของว่าร้านอาหารเนี่ย อาจารย์
เขาไปปิดร้านแล้วล้างเอง
แต่ความจริงถ้าเขาสงสัยเขาต้องแจ้งว่าคนนั้นที่มากิน
เพื่อนั่นคือต้นน้ำที่จะให้รัฐเอาตัวคนเหล่านั้นมาตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวเห็นไหมเข้ามาในสนามบินนี้ตรวจตรวจตรวจอันนี้กักไว้ก่อน
อันนั้นอำนาจตามกฎหมายนะไม่ใช่กักเล่นๆนะตรวจจนแน่ใจว่าไม่เป็นนะปล่อย
แต่ถ้าไม่แน่ใจสิบสี่วันก็ต้องอยู่ตรงนั้น
แล้ววันนี้เริ่มใช้แล้วไงเอาค่ายทหารบ้างเอาที่ทหารเรือบ้างนี่เริ่มใช้
ผมบอกว่าถูกวันนี้ทำถูกแต่ช้าไปนิดนึง
ถามหมอค่ะถามหมอ คือถ้าเราใช้วิธีที่มันแบบเข้มงวดมากค่ะอาจารย์
มันส่งสัญญาณผิดให้สังคมไหมคะเดี๋ยวกลายเป็นเนี่ยนอกเหนือจากพยายามหาเจล
ล้างมือแอลกอฮอลหน้ากากเดี๋ยวไปกักตุนข้าวสารอาหารแห้งกันหมดแล้ว

คือมันจะเป็นการส่งสัญญาณที่มันเกินกว่าที่มันเป็นไหมคะอาจารย์

ถ้าเกิด รัฐนะครับผมพูดถึงรัฐ
รัฐหมายถึงทั้งรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมากับประชาชน
สร้างสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่นให้ประชาชนก่อน
ว่าเราทำแบบนี้ มันไม่ระบาดแน่นอน

เช่นว่าเป็นอย่างที่ผมว่ามาเลยนะครับ ค่ะ
เอาเข้ามาทีละล็อตทำไมเขาเอาเข้ามาทีละล็อต
เพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการดีลกับคนเยอะๆได้
ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเข้ามา สามร้อย คนนะครับ
เกิดมีไข้สองคน อ่ารัฐเก็บไว้
มีความ ดูมีความเสี่ยงมากมาจากเมืองที่เสี่ยงแปดคน
เป็นหมด สิบ คน เก็บเอาไว้ในสถานที่กักกัน สิบสี่ วัน
เหลือที่เหลือ สองร้อยแปดสิบ คนเนี่ย
สมมุติว่ามันเขาเกิดมาจากเมืองที่ไม่ได้ต้องสงสัย
แล้วเขามีเชื้ออยู่ในระยะฟักตัว

ว่าเดี๋ยวก็จะมีคนรายงานมา
ระหว่างนั้นเนี่ยเขาไปสัมผัสใคร

คนก็เป็นสองร้อยคนนึกออกไหมครับมัน
คือถ้ากันตั้งแต่แรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะดีกว่า
ผมเชื่อเชื่อว่ากรมควบคุมโรคนะครับทำเต็มที่แล้ว
สำหรับสำหรับหน้าที่ของท่านนะครับ
นี้แต่ท่านเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆเป็นทวีคูณ

ยังไม่ชัดเจนเรื่องเรื่องการกักกันคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง

ในแง่ของวิทยาศาสตร์ในแง่ของหมอเนี่ย
คือไม่มีอะไรถ้าสมมุตินะคะ
ไม่มีอะไรที่ถ้าสมมุติรัฐเลือกใช้เป็นกลไก

ไม่มีแล้วใช่ไหมถ้าอยู่นะสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ

ถ้าเกิดเราเห็นเมืองจีนปิดทั้งเมืองอย่างเงี้ยนะครับ
คนเป็นสิบล้านคน มันไม่มีนะครับ
เขาปิดทั้งเมืองมันยังหยุดการแพร่ระบาดไม่ได้เลย

ถึงแม้ว่ากรมคุมโรคต้องทำงานหนักหน่อย
แต่ว่าแน่นอนที่สุดครับมันต้องมีรูโหว่
รูหนึ่งรูเนี่ยมันไปไปได้เยอะเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะทำให้มันดี
มันควรจะคุมตั้งแต่แรก
นี่ผมพูดแบบเป็นหมอแล้วครับไม่มีมิติอื่น

อาจารย์ปรเมฆค่ะคือเอาเข้าจริงตอนนี้เราต้องเราต้องเข้มงวดแล้วไหม
เข้มแล้วจริงผมความเห็นผมนะ
มันควรจะเข้มตั้งนานตั้งแต่เมืองจีนเขาปิดเมืองล้าง
เราเห็นใช่ไหมตอนนั้นต้นมกราด้วยซ้ำไป
แล้วก็เรือสำราญไม่ไปญี่ปุ่นก็ไม่เข้า
สิงคโปร์ก็ไม่ให้เข้าเขาเดินมาตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์

เรามัวแต่ยุ่งกับโคราชวิกฤตโคราชอยู่
คือเราก็มีข่าวใหญ่ มีข่าวใหญ่

แต่มันเป็นบทเรียนที่ต้องถอดบทเรียนออกมา

เพราะความสูญเสียมันยิ่งกว่าโคราชอีกนะ
อาจารย์เวลาเราพูดถึงกฎหมายเนี่ยนะคะ

กฎหมายโรคติดต่อใช่ไหม

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อำนาจรัฐมนตรีประกาศได้หมดเลย
อาจารย์แต่เวลาตัดสินใจแล้วรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะ

บางทีมันมันใช้เยอะไปมัน

ไม่เอาคนเป็นตัวตั้งนะจบนะ ไม่ว่าประเทศไหนก็ตาม

คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้า
เรียนขออนุญาตเลยนะคะจะมาจากคำถามนี้เอง
ฉันขอไม่สนใจมาตรการนะตอนนี้ที่เป็นอยู่นะคะ
เราลองให้ถ้าทั้งสองท่านเจอโจทย์แบบนี้

บนพื้นฐานวิชาชีพที่มีความรู้อยู่เนี่ย

สามค่ะสำหรับอาจารย์ทั้งสองท่านสิ่งที่ต้องเลือกทำตอนนี้

คุณผู้ชมคะที่ฉันถามบนพื้นฐานที่แขกรับเชิญทั้งสองท่าน
ไม่ได้มีข้อมูลในมืออย่างละเอียดทั้งหมด
เป็นทางการเหมือนที่กระทรวงมีนะคะ
แต่เอาเท่าที่เราเห็นเราคิดว่าด้วยด้วยวิชาชีพ

ถ้าตามกฎหมายควบคุมโรค
เขาถึงเขาต้องพยายามแยกกัก

อย่างที่คุณหมอว่ามันต้องตรวจทุกคน

ไม่ได้ยากเหมือนตอนแรก ไม่ยากเหมือนตอนแรกนะครับตอนนี้
วันนี้ต้องจริงจังแยกกัก
แล้วเสร็จแล้วถ้าคนที่กักต้องกักจริง

กำลังจะขยายความว่าที่อาจารย์บอกคือให้เป็นหน้าที่ของรัฐ

กักจนชัดเจนว่าไม่เป็น

เขาก็ต้องเฝ้าสังเกตอยู่ตลอดนะ
เวลาว่าจะลุกลามขนาดไหน

หมอยังเสียชีวิตไปตั้งสองสามคนเนี่ย

เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้า แล้วใช่ไหมการเติบโต
ช่างมาเถอะติดลบก็ติดลบ

มันยังไงมันก็กลับมาส่งผลกระทบอยู่ดีอ่า

อาจารย์ปรเมฆเน้นที่ข้อแรกเลยถ้าเลือกทำได้

แยกกัก คัดเลือกอะ แยก กัก อ่า คัดเลือกคัด เลือก อ่า
ใช้คำว่าแยกกัดในภาษาของเขาเนี่ย

ไอ้ที่เป็นจริงกักเลย
ต้องแยกก่อนคนที่เป็นกับคนที่น่าสงสัย

คนที่เข้ามา ถูกไหมฮะ คนที่เข้ามา

กองควบคุมโรคติดต่อเนี่ย

ในต่างจังหวัดเนี่ยเขามีเขามีประสุทธิ์มีเจ้าหน้าที่

พวกนี้ก็สามารถทำหน้าที่ได้
เห็นคนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วอ้าวไม่เห็นอยู่บ้านสิบสี่วันเลยออกไปเที่ยวนู่นออกไปเที่ยวนี่

ถ้าคนนั้นมีอาการวันนี้วันนี้เรารู้แล้ว

เราเจ้าเจ้าเราเจ้าบ้านสถานเนี่ย

ตอนนี้เราที่ทำได้ก็คือโรงแรม

วันนี้อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้แจ้งนะ
เราเห็นปิดร้านล้างเอง

คนที่มาผ่านมาแวบแล้วออกมาแล้วนะ

ไม่ใช่ปิดธนาคารกันสิบสี่วัน

แรกคือต้อง ประกาศก่อนนะครับ
ว่าประเทศไหนมีความเสี่ยง

ไม่ใช่เอาแค่นี้ละกัน

มาชัดเลยว่าถ้ามาระบาดถึงระดับนี้
มันจะเป็นประเทศในกลุ่มเสี่ยงโดยอัตโนมัติ

ประเทศสิบเอ็ดอะไรเช่นยก

เกินเท่านั้นเกินเท่านี้อย่างเงี้ยเสี่ยง
หรือจำนวนเคสทั้งหมดเกินเท่านั้นเท่านี้เป็นกลุ่มเสี่ยง

คือมีมาตรฐานในการจัดกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นประเทศ อ่า
ในประเทศกำลังพัฒนาด้วยกัน และประเทศอย่างในยุโรป

ตอนนี้ก็รัฐบาลประกาศประเทศอิตาลีแล้วนะครับ
จะเห็นว่าประเทศอื่นอีกหลายประเทศเลยในยุโรปนะครับ
กำลังจะตามมาในไม่ช้า
อันที่สองก็คือว่าถ้าเรารัฐบาลมีมาตรการกับพวกมา

จะต้องลดคนเข้ามาให้ได้มากที่สุดนะครับ

แต่พอคนไทยกลับเข้ามาเนี่ยจะต้องถูก กักกัน
เอาไว้ในสถานที่ซึ่งรัฐกำหนดไว้
เป็นเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วัน

คือถามผมเชื่อใจไหมผมไม่เชื่อใจ
คือมันอึดอัดอะคุณจอมขวัญนึกออกไหมครับ
ถ้าสมมติว่าเรา เวลาเราไปอยู่อยู่เฉยๆสิบสี่วันเนี้ยมันมีอะไรออก นึกออกค่ะ
เขาก็ต้องออกไปแหละไปซื้อของหน้าบ้านโน่น นี่อะไรเงี้ยนะเออ จะไม่ให้

แล้ว ถ้ามีคนมาเยี่ยมที่บ้านอ่ามีกลับมาบ้านแล้วอ่าค่ะ ค่ะ

ที่บอกให้เขาอยู่บ้าน เขาไม่ออกแต่คนมา อ่า อาจารย์คะนิดนึง ถูกต้องครับ มีคนมา
กรณีเรื่องของด่านเพราะมันเป็นมันเป็นเส้นแรกของทุกประเทศนะคะ
อาจารย์เวลาเราพูดถึงว่าคืออาจจะไม่ใช้คำว่าแบนนะคะ
แต่พูดถึงว่าต้องต้องมีการตรวจอย่างเข้มงวดเนี่ย

ถ้าสมมุติเราบอกว่าไม่ไม่รับนักท่องเที่ยวเลย
ไม่รับคนที่มาจากพื้นที่ซึ่งมีการระบาดเลย
อันนี้เยอะไปไหม ตอบยากมาก

เพราะว่าเขาต้องไปดูทุกมิติว่าเอาไหม

อย่างน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวทางระหว่างประเทศเราก็จะมีปัญหา
คือต้องเขาเรียกอะไรคะชั่งน้ำหนัก

อย่างที่บอกนะคะคือว่าเราแขกรับเชิญสองท่านไม่ได้มีทุกมิติเหมือนคนที่ทำงานอย่างเป็นทางการใช่ไหม

อาจารย์กรณีของการให้อยู่ในระบบที่รัฐเป็นคนควบคุม

อาจารย์มีพี่หมอน้องหมอพี่พยาบาลน้องพยาบาลกันเยอะในวงการ
มันทำให้แบบมันแบกภาระไปป่ะคะ
คือมันไม่ได้กักแล้วอยู่แต่ในสถานที่เนอะมันต้องคอยวัดไข้มาดูมีไหมอะไรอย่างนี้
คำถามไม่ดีครับ นั่นเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องประเมินความสามารถของตัวเอง
อย่างตรงไปตรงมาว่ารับได้ทีละเท่าไหร่
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด มาทีละสามร้อยคนอะรับได้ อ๋ อ
มีคนติดเชื้อเยอะเนี่ยรับไหวไหม
เพราะว่าคนป่วยเนี่ยต้องใส่เข้าไปในห้องซึ่งความดันลบ

เขาต้องเขาต้องประเมินตามตรงไปตรงมานะครับว่าเท่าไหร่
เช่นรับ สามร้อย คนครบ สิบสี่ วันแล้ว ถ้ามันป่วยเยอะก็รับต่อไม่ได้นะครับ
แต่ว่าเราต้องคุยกับประเทศต้นทางให้ให้ให้เข้าใจกันว่า
ตอนนี้มันมีปัญหามีเรื่องของความสามารถในการรับผู้ป่วยนะขอ

ก็คือผมคิดว่าคงต้องคุยกันนะไม่อย่ากลัวเสีย
จริงแต่ละประเทศน่าจะเข้าใจสถานการณ์ทั่วโลกอยู่แล้วนะ

กักนะจากเกาหลีก็ก็กักเหมือนกันก่อนออกนะ ใช่ฮะ

ชาวออสเตรเลียเนี่ยเขาพาเข้าแคมป์เลยนะ

เวลาเวลาพูดถึงข่าวรวมมันก็จะมีข้อมูลแบบหนึ่ง
เวลาเราคุยกันเองอย่างเช่นเพื่อนเราอยู่ประเทศนั้น

เอ๊ะ ตกลงใช้มาตรฐานเหมือนกันทุกรอบทุกคนทุกกลุ่มไหมนะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์

แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราดูข่าวที่มาจากต่างประเทศ

ของออสเตรเลียเนี่ยคนที่หายแล้วออกคนที่ไม่หายอยู่ต่อ
ไม่ไม่ยังไม่ชัดเจนอยู่ต่อ
แต่ถ้าชัดเจนขึ้นรถบัตรออกมารถบัตรออกเสร็จ
รถบัตรก็ต้องล้างกันทั้งคันเหมือนกัน

จะเอาที่สัตหีบที่ไหนก็เริ่มทำ

คนไทยอยู่ในเรือติดก็กักอยู่นั่น

มันมีเรื่องอื่นที่เราต้องห่วงด้วยนะคะ
มันผมว่ามันไม่มีอะไรน่าห่วงทั้งกับชีวิตคน

คนดินแดนเป็นหลักเนอะถ้าคนมันหายดินแดนมีก็ไม่มีประโยชน์
แต่ถ้าเราคิดอย่างนี้โอเคทางการเมืองอาจจะมองเรื่องเศรษฐศาสตร์ก็มองไป
แต่วันนี้ทั่วโลก เจ๊งสนิทเท่ากันหมด
ถูกไหมทัวร์ก็เลิกแล้วทัวร์นี่ตอนนี้ฟ้องกันอุตลุดเลย
กรมการท่องเที่ยวก็ต้องเรียกทัวร์มาคืนบางส่วน
การบินทั้งหลายไม่คืนแต่ให้เลื่อนเลื่อนไปถึงกัญญา
นี่ก็ถ้าสถานการณ์อย่างนี้อยากให้อยากให้ประชาชนช่วยตัวเองด้วย
อย่าอย่าเอามาตรการรัฐอย่างเดียว เราต้องช่วยตัวเองด้วย ครับ
อย่างที่คุณหมอพูด สงกรานต์นี่จะเอายังไง
มันมองไปยาวหลายมิตินะนี่ผมพยายามมองตามที่คุณหมอ

ค่ะหมดเวลาแล้วคุณหมอเรียนถามเผื่อ
สงการคุณหมอตัวคุณหมอจะทำยังไงคะ?
ดิฉันจะทำตาม ก็ทำแบบทุกวันนี้ครับ
ไปงานแบบที่เขาจัด ไม่ไม่ไม่ไปครับไม่ไป
ก็คืออยู่บ้านปกติก็คือเลี่ยงที่ชุมชน

คุณผู้ชมคะอันนี้คือข้อมูลจากสายวิชาชีพนะคะ
แต่ว่าในทางนโยบายแน่นอนต้องประเมินหลายเรื่อง
แต่ว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่
การจะประเมินอะไรนั้นมันเริ่มแคบลงเรื่อย
เพราะเรายังเบรกไม่อยู่นะคะเรื่องของการระบาด
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามต่อค่ะว่า